โอ้โห อุ้ยดูตัวนั้นดิ

ข้าวหลามไปกินแล้ว บอกแล้วให้เอาข้าวหลามมาเมื่อกี้ เออ ไม่เป็นไร
บอกแล้วให้เอาข้าวหลามมา
เอาไปเลย

ก็ของไหว้กลับขากลับก็ผ่านลพบุรีพอดีแล้วก็ลืมว่าน้องลิง เขาใช่ ก็เลยมารุมกันหมดเลย แล้วอย่างความเสียหายตอนนั้นนอกจากไข่ต้มมีอะไรอีกไหมคะคุณโบ ก็ตอน
ก็ไม่มีค่ะ ใช่เพราะว่าเคยเห็นคลิปที่น้องลิงเขามางัด
ใช่ เขาก็เหมือนรีบกินแล้วเขาก็รีบไป
ก็เลยถือว่าทำบุญไปด้วยเลย
ก็น้องเขามากินกันใช่
ค่ะ ตอนแรกมีข้าวหลามประมาณสี่สี่กระบอก
แต่ว่าเหมือนน้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ใช่ เหมือนเหมือนเขา กลัวอะไรด้วย
เหมือนแบบรีบๆกินแล้วเขาก็รีบลงไป
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปเล่นๆ
ถ้าเราผ่านช่วงเอ่อ แถวลพบุรี
เราก็ต้องเหมือน save save ตัวเองด้วยค่ะ
ก็ บางทีถ้าน้องลิงแบบวิ่งมาอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องรถก็ อาจจะชนน้องได้

อืม ใช่ เวลาเราผ่านเนี่ยเราก็เหมือนเราก็ต้อง save save ตัวเองไว้ด้วยไม่ไม่วาง
Ini.

โอ้โอ้โอ้